วันนี้ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์มีหลายเรื่องราวมาติดตามกัน
เฉพาะเรื่องสำคัญของการสูญเสียบุคคลสำคัญ
ที่เป็นบุคคลทางการเมืองของประเทศไทย
กับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
เป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายบรรหารศิลปอาชาค่ะ
โดยมีบุคคลสำคัญร่วมงานจำนวนมากค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
เป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายบรรหารศิลปอาชา
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของไทย
ถึงแก่อนิจกรรมด้วยวัย แปดสิบสาม ปี แปด เดือน
ที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานโกรธไม้แปดเหลี่ยมพร้อมฉัดเบนจา
และมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
บุคคลสำคัญของนักการเมืองและประชาชนทั่วไป
ที่มาร่วมรดน้ำศพแสดงความอาลัยต่อการจากไปจำนวนมากนะคะ
จนบริเวณพื้นที่ที่สารากลางน้ำไม่สามารถที่จะรองรับได้ทั้งหมดนะคะ
อาทิบุคคลสำคัญที่มาร่วมนะคะก็คือจากรัฐบาลชุดปัจจุบัน
นำโดยนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะที่นักการเมืองนะคะก็มีนักการเมืองจากพรรคเพื่อไทยอาทินายพงเทพเทพกาญจนาพรรคประชาธิปัตย์อาทินายชำนิศักดิเศษนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์พรรคชาติพัฒนาอาทินายสุวัฒน์ลิปตพัลลภที่ปรึกษาพรรคและนายสุเทพเทือกสุบรรณประธานมูลนิธิกปป
พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
รับศพนายบรรหารไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์จัดพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเจ็ดคืน
โดยพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมวางพวงมาลาพระราชทานในงานศพด้วย
ขณะที่นักการเมืองได้ส่งพวงหรีดร่วมไว้อาลัย อาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ส่วนพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในวันนี้ก็จะเริ่มในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ด้านนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนากล่าวว่า
ตั้งแต่ที่นายบรรหารตัดสินใจเข้ามาในแวดวงของการเมืองจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นวาระสุดท้าย
ชื่อว่าคนทั้งแผ่นดินไม่มีใครปฏิเสธได้ว่านายบรรหารนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
สิ่งที่พักชาติไทยพัฒนาภูมิใจก็คือการปฏิรูปการเมือง
ซึ่งนายบรรหารได้สร้างไว้ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองและบริหารประเทศ
ถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับแรกที่ดีที่สุดในประเทศไทย

ทั้งนี้นะคะนายบรรหารก็มองเห็นเจตนารมณ์ที่ดี
ในกระบวนการในระบอบประชาธิปไตย
การพัฒนาบ้านเมืองคุณภาพชีวิต
โดยพักชาติไทยพัฒนาจะสืบสารเจตนารมณ์นี้ต่อไป
แม้ว่าวันนี้จะไม่มีนายบรรหารแล้ว
แต่จะยังมีพักชาติไทยพัฒนาต่อไป
พวกเราและลูกของท่านก็จะยืนยันว่า
เคียงบ่าเคียงไหลทำงานเพื่อประเทศต่อไปค่ะ